มาดูสาวสวยใบเฟิร์นพิมชนกกันบ้างดีกว่านะคะ
บอกเลยว่าปีนี้เป็นปีแห่งงานรุ่งของ
รุ่งแล้วรุ่งเข้าไปอีกนั่นเองนะจ๊ะ
ส่วนเรื่องความรักจะเป็นยังไงเธอไม่ค่อยสนใจเท่าไหร่ค่ะ
เพราะว่าถามเรื่องหัวใจทีไรให้คำตอบแบบเดิมว่าโสดอยู่เลยนะคะ
แม้ว่าจะมีคนคุยด้วยก็ยังไม่ได้โฟกัสอะไรมากค่ะ

ส่วนเรื่องธุรกิจที่แววมาว่าตอนนี้ธุรกิจร้านนม

ดูท่าจะไปไม่รอดนะคะใบเฟิร์นบอกว่าก็ปิดไปแล้วบ้างหนึ่งสาขาค่ะ
แต่ว่าเหลืออีกสามสาขาทุกอย่างอยากไปได้สวยค่ะ
จะมีคนจีบด้วยไหมไปฟังเลยค่ะ
มันก็มีบ้างนะคะเหมือนกับอาจจะไม่ถึงกับว่าจีบเรา
เพราะเราไม่ได้มีโอกาสให้คุยหรือรู้จักขนาดนั้น
แต่เขาก็แบบเอออยากรู้จักนะเป็นเพื่อนกันก็ยังดีอะไรก็มีบ้าง
เอสพนาดหยุดไปนานแล้วค่ะมันแบบพื้นที่มันกว้าง
แล้วก็มีแบบเรื่องเด็กเรื่องอะไรอย่างนี้ด้วย
หนูก็เพิ่งรู้ว่าการได้มาลองทำเองมันเราต้องรับผิดชอบต่อคนอื่นด้วย
ต่อหลายอย่างแล้วบางทีเด็กขาดหนูเห็นพ่อไปยืนปิ้งหนมปังชงอะไรอย่างนี้
หนูก็รู้สึกว่าเออคือถ้าตอนนี้เราได้ลองทำได้รู้แล้วมันก็โอเคแล้ว
ก็อาจจะแบบให้แบบอยากให้พัก